ส่วนเรื่องนี้ที่สมุทรสงครามก็เป็นเหตุการณ์ที่แทงกันตายนะคะ
ช่วงค่ำเมื่อวานตำรวจสพบางคนทีได้รับแจ้ง
ว่ามีเหตุทะเลาวิวาสกันเอามีดแทงกันแล้วก็มีผู้
เสียชีวิตเจ้าหน้าที่ก็ไปตรวจสอบเนี่ยนะคะในพื้นที่
หมู่เจ็ดเขตเทศบาลตำบลบางนกแขวก
ก็ไปพบนายบรรจงนพวงศ์อายุ
อยู่บ้านเลขที่หนึ่งห้าห้าหมู่สิบอะค่ะ
ถูกแทงด้วยมีดเป็นแบบมีดพับอะนะคะคุณผู้ชมค่ะ
ปักกลางอกเลยแล้วแบบเข้าจุดสำคัญทะลุหัวใจ
ตอนที่เจ้าหน้าที่ไปถึงอาการสาหัส
จมกองเลือดอยู่ข้างรถพยายามจะปั๊มหัวใจช่วยชีวิต
แต่สุดท้ายไปเสียชีวิตที่โรงพยาบาล
นี่ภาพตอนที่กำลังจะช่วย
คนที่ก่อเหตุค่ะ หลังจากที่ก่อเหตุเสร็จเนี่ย
ถูกทางอาสากู้ภัยที่มาระงับเหตุล็อกตัวเอาไว้ได้
ชื่อว่านายโสพลสายแก้วอายุ๓๒
ทั้งคู่ค่ะคนก่อเหตุกับผู้เสียชีวิต
เขาเป็นคู่เขยกันนายบรรจงผู้ตายเป็นเขยใหญ่
นายโสพลผู้ก่อเหตุเป็นเขยเล็กแต่เป็นไม้เบื่อไม้เมากันมานานมาก
สุดท้ายเนี่ยมาก่อเหตุแทงกันแบบนี้ วันนี้เราให้ตินะคะ
กิติศักดิราชัยเจริญสุขนักข่าวของเราตามเรื่องนี้ให้
ลงพื้นที่ไปเลยตรงนี้เป็นตลาดนัด ยังมีคราบเลือดอยู่เลยที่ติชี้ให้ดู
ติไปคุยกับคนที่ไล่จับคนร้ายค่ะ นายอภิวิทย์ ติบอกว่าโอ้โหเนี่ยกู้ภัยใจถึง ครับ
ไล่จับคนร้ายนะคะเขาเล่าให้ฟังว่าตอนที่เข้าเวรกู้ภัยเมื่อคืน
ได้รับแจ้งเหตุทะเลาะวิวาสพอไปถึงเห็นคนโดนแทง
ตอนนั้นนายโสพลบอกว่าที่ทำลงไปมีปัญหาส่วนตัวอ้างว่าถูกนายบรรจงแย่งภรรยา อ่า

แล้วมีมีดเนี่ยเสียบอยู่บริเวณอกนะครับกลางอกมุมเฉียง
ทีนี้เราเราไปไปมาเนี่ยเรากลับว่าเห็นอีกคนนึงเนี่ยกำลังที่จะพยายามเหมือนจะเข้ามาหาตัวคนเจ็บที่กำลังนอนอยู่นะครับ
คือตอนที่จับเนี่ยเขาไม่มีอาวุธอะไรนะครับ
นั่งตรงนี้นะใจเย็นคุยกันอะไรอย่างนี้
ก็ตอนจับก็อาจจะมีปั้มนิดหน่อย

ติก็ไปคุยกับพ่อตาของทั้งคู่นะคะ
ชื่อว่านายสมพงศ์อายุหกสิบเอ็ด
บอกว่าตอนเกิดเหตุเนี่ยอยู่ตรงนั้นด้วย แต่ช่วยไม่ทันจริงครับ
ที่ผ่านมาลูกเขยสองคนนี้มีปัญหากันตลอดนายบรรจงเนี่ย
แย่งภรรยาของนายโสพลเมื่อสิบปีก่อนค่ะ
พ่อตาบอกว่ามันเกิดขึ้นจริงจริงแต่มันตั้งสิบปีแล้วนะ อ่า
แต่นายโสพลแค้นมาจนถึงทุกวันนี้แต่ก็ไม่คิดว่าจะถึงขั้นฆ่าแกล้งกัน
เขยทั้งสองคนและลูกสาวก็เหมือนเป็นลูกแท้กันทั้งนั้นเลยอะครับ
ลูกเขยเองเนี่ยพ่อตาก็รักมากนะแต่ก็ตกใจจริงที่มาเกิดเรื่องแบบนี้
ตอนผู้ตายมันล้มแล้วนะ เอ่อ
ผมก็ถามมันเรื่องอะไรกันพวกมึงถึงได้ทำกันถึงขนาดขั้นนี้
อ ไอ้มึงก็เคยไอ้มึงก็เคย เออ
กูทำอะไรไม่ถูก
ถามว่าผมเสียใจไหม

ที่ลูกมันทำอะไรไม่มีความคิด
แต่อย่าให้ผมเข้าข้างนู้นเขาเนี่ยผมเข้าไม่ได้เพราะผมไม่รู้
คนตายเนี้ยไปทำร้ายมันก่อนครับเอ่อ
แต่นี้ผมไม่เห็นหรอกไอ้ตรงช่วงนั้นนะผมไม่เห็นหรอก
ว่า คนตายเนี่ยไปทำร้ายมันก่อนจริงหรือไม่ตอนนี้ผมไม่เห็น
เออผมมาเห็นอีกทีว่าคนตายนี่ล้มลงมาแล้ว
แล้วผมก็ไปประคองขึ้นมาผมก็เรียก เรียกลูกว่าเปี๊ยกเปี๊ยก
เป็นยังไงบ้างลูกทำใจดีมั้ยนะลูกเออ
ท่วมแขนผมผมก็ไม่รู้ว่าเลือดมาจากไหน
ก็เลยถกเสื้อมันออกถึงได้เห็นมีดมีดมันเล็กนิดเดียว

ตำรวจสพบางคนทีแจ้งข้อหานายโสพลฆ่าผู้อื่นโดยเจตนา
ข้อหาเรื่องของการพาอาวุธมีดไปในทางสาธารณะโดยไม่ได้รับอนุญาตนะคะ
ก็จะมีการขยายผลเตรียมสรุปสำนวนเพื่อส่งฟ้อง
ส่วนศพของนายบรรจงก็ส่งทางนิติเวชเพื่อผ่าพิสูจน์ค่ะ
หลังจากนั้นก็ให้ญาติรับศพไปประกอบพิธีทางศาสนาได้นะคะ
เป็นคู่เขยกันแท้แล้วเรื่องมันก็นานมาแล้วเป็นสิบปี